ข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่สาวคนหนึ่งเขานำประสบการณ์เฉียดตาย

เพราะว่าเขาไปซื้อน้ำกล้วยอบน้ำผึ้ง

หลังจากกินเข้าไปสองชิ้นเกิดอาการแบบนี้คุณผู้ชมคะ
ปากบวมผื่นขึ้น

ไปหาหมอเลยค่ะหมอวินิจฉัยเบื้องต้นว่าแพ้น้ำผึ้งอย่างรุนแรงนะคะ

หนักมากค่ะหมอบอกมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวมีสิทธิ์เสียชีวิตได้
ไม่น่าเชื่อนะคะแค่ทานกล้วยอบน้ำพึ่งเข้าไปแค่นั้นเอง
แต่ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ค่ะ
และหญิงสาวคนนี้เธอมาโพสต์ประสบการณ์เผชิญกับอาการป่วยเฉียบพลันจนเฉียดตายเอาไว้ว่า
เธอได้ดื่มนมถั่วเหลืองผสมงาดำ

น้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยนมถั่วเหลืองเนี่ยเธอกินเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ว่ากล้วยอบน้ำพึ่งเพิ่งจะกินเป็นครั้งแรก
ทีนี้พอกินเสร็จเข้าไปเธอก็ไปนอนค่ะ

เกิดแน่นหน้าอกแล้วหายใจไม่ออก

คันตา คันอุ้งมืออุ้งเท้า

แขนขาคอเริ่มแดง
ทุกอย่างเนี่ยเฉียบพลันมาเลยค่ะ
ตาก็แดงตาก็เริ่มบวมด้วย

เป็นเพราะว่าอนาไฟแล็กซิส
หรือว่าเกิดการแพ้อย่างรุนแรงเฉียบพลัน
หมอบอกว่าแหมถ้ามาช้ากว่านี้นิดเดียวนะคะ

เพราะว่าอาการแพ้เนี่ยไปปิดกั้นระบบ

แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องรอการทดสอบอีกครั้ง

การแพ้น้ำผึ้งเป็นภาวะที่พบได้

ล้านคนเจอได้ไม่ถึงสิบคน

เพราะว่าในน้ำผึ้งมีองค์ประกอบหลากหลายจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากสารคัดหลั่งของน้ำผึ้งอะค่ะ
หรือว่าพวกโปรตีนจากเกษรดอกไม้
คือถ้ากินเข้าไปแล้วมีอาการเหมือนแพ้อาหาร
ไม่ว่าจะด้วยสารตัวใดก็แล้วแต่